หนึ่งเรื่องที่เขามีการแชร์กันในในไลน์

เขาบอกว่าเนี่ยทางการของ
อ่าสิงคโปร์ มาเลเซีย
เขามีการประกาศว่าใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวว่าประชา
ความร้อนอาจจะทำให้โอ้โหเสียชีวิตได้

มแล้ว คือช่วงนั้นอาจจะยังไม่รู้ว่าเกิดอะไร นั่นไง
ขึ้นแต่ว่าเราดูศึกษาไปก่อน ได้ไป ใช่จะได้ปรับตัวถูกเชิญเชิญเลยครับเชิญเล่าให้ฟัง เผื่อ เผื่อช่วงนั้นจะเป็น

ข้อความก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีการแชร์กันข้อความนะครับ
เป็นข้อความบอกว่าใครที่อยู่สิงคโปร์มาเลเซีย
หรือว่าจะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวนะครับ
มีการประกาศเตือนเรื่องของฮีตเวฟนะครับ
ซึ่งจะเกิดอีกห้าวันหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ร่างกายนั้นขาดน้ำ
ดังนั้นขอให้ทุกคนอยู่ในบ้านเรือนห้ามออกจากบ้าน
โดยเฉพาะช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงของทุกวัน
เพราะว่าอุณหภูมินั้นจะพุ่งทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียต
นี่คือข้อความที่ส่งกันในไลน์

ห้ามออกจากบ้านนี่ก็คือเป็นข้อความที่แชร์กันเหมือนกันนะครับ

เป็นเท็จจริงอย่างไรเดี๋ยวเรามา ฟัง การอธิบาย กัน นะครับอา ตรวจสอบตรวจ สอบหน่อย
ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้นะครับ
จะมีหนึ่งปรากฏการณ์ที่เห็นอยู่ในหน้าจอในขณะนี้นะครับ
มีชื่อภาษาไทยว่าวสันตะวิสุวัต

โคจรมาอยู่ในแนวตั้งฉากกับ โลกของเราพอดี

อยู่ในแนวตั้งฉากกับโลกของเราก็คืออยู่ในแนวตั้งฉากกับเส้นศูนย์สูตร
ดังนั้นจึงทำให้กลางวันกับกลางคืนจะเท่ากัน
เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันราตรีเสมอภาค
ช่วงเช้ากับช่วงกลางวันเวลาจะเท่ากันเด๊ะ
ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกเด๊ะ

ซีกโลกเหนือเขาก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ
ซีกโลกใต้เขาก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง
อันนี้เกิดขึ้นทุกปีนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของฮีตเวฟกันบ้างนะครับ

ปีก่อนเนี่ยเราได้ยินข่าวฮีตเวฟเกิดขึ้นนะครับ

ทีนี้เนี่ยนะครับจะส่งผลต่อมาเลเซียส่งผลต่อสิงคโปร์

ฮีทเวฟเนี่ยเกิดจากการที่มีความร้อนสะสมในบริเวณดังกล่าวเยอะๆนะครับ
แล้วก็ไม่มีกระแสลมพัดเอาความร้อนออกไปที่อื่น
จึงทำให้ความร้อนสะสมสะสมสะสม
คืออยู่ในจุดเดียวเขาไม่ไปไหนเพราะว่าไม่มีลมพาเขาไป

ดังนั้นเนี่ยใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยก็จะสามารถที่จะป่วยเป็นโรคฮิสโตรกได้นะครับ

ก็คือความร้อนที่มีการสะสมจากดวงอาทิตย์ไม่มีกระแสลมล้มนิ่งแบบนี้
ก็จะเป็นผลพวงทำให้เกิดโรคดังกล่าวได้

ส่วนใหญ่ก็จะพัดพาความร้อนมาจากทะเลทราย แถวๆปากีสถานอินเดียแบบนี้ก็จะมีความร้อนที่พัดมาจากทะเลทรายแบบนี้นะครับ อ่าฮะ ครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับร้อนแบบนี้ถึงบ้านเราหรือเปล่านะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าโอกาสที่จะเกิดแถวบ้านเราค่อนข้างน้อย
เพราะมีทะเลอยู่นะครับทะเลเหล่านี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดกระแสลมได้นะครับ
สามารถที่จะพาความร้อนเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นไม่ต้องตกออกตกใจไปนะครับ
แต่ว่าในวันที่ ยี่สิบ เนี่ยนะครับนอกจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับจะมาอยู่ตรงกลางเป๊ะๆในบริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าที่ประเทศจีนเขามีประเพณีหนึ่ง
เป็นประเพณีตั้งไข่ ตั้งไข่ ตั้งไข่
เป็นประเพณีที่เขาสืบทอดมาจาก

ดังนั้นถ้าหากเราตั้งไข่วันดังกล่าวเนี่ยไข่จะตั้งตรง

แบบนี้เขาก็จะเอาไข่มาเพ้นเป็นสวยงามแบบนี้นะครับ
แล้วก็มาตั้งใครจะตั้งตรงแบบนี้เลย

หลังกลางสัปดาห์นี้คงต้องเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น

เรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ

ไปดูภาพการคำนวณสถานการณ์ฝนนะครับ
วันนี้เนี่ยนะครับยังมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ในบริเวณพื้นที่นี่ภาคตะวันออกนะครับ

ในระยะนี้ใครอยู่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือตอนนี้เมฆค่อนข้างน้อย

ฟังดีนะครับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งดูอุณหภูมิครับ

วันนี้ช่วงกลางวันอุณหภูมิเมืองไทยของเรามีโอกาสพุ่งไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียส
วันนี้เหรอคะ วันนี้ครับสี่สิบองศาเซลเซียสสีม่วงเห็นไหมครับบริเวณที่มีอากาศร้อนจัด
กินพื้นที่เป็นวงกว้างเลยนะครับตั้งแต่เหนือตอนล่างไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางรวมไปถึงอีสานเป็นวงกว้างเลยนะครับ
พรุ่งนี้คำนวณต่อไปครับปรากฏว่าอุณห
ภูมินั้นมีโอกาสทะลุ สี่สิบเอ็ด องศาใครจะทำ โอ้โห
กิจกรรมกลางแจ้งก็ระวังกันหน่อย เดี๋ยวนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ สิบสาม ป วันนี้เหรอคุณสิบสาม อยู่เลย
กติร้อนมากนี่ต้องไปปลายเดือนเมษานะ

ถ้าเมษายนนี้จะถึงห้าสิบองศาเซลเซียสไหม?
ฤดูร้อนเขาเตรียมตัวมาตั้งแต่ฤดูหนาวแล้วครับ

คำว่าฤดูในประเทศไทยนี่ผ่านไปแล้วนะ

พออากาศเย็นจัดมาเจออากาศร้อนจัด
ก็ทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ
อีสานตอนล่างอีสานตอนบน

ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย